พอทำให้ยิ้มได้กรุบกริบเช้านี้นะคะ
สารฝันตายายถ่ายพรีเวดดิ้งโชว์ซีนหวาน

คุณตาคุณยายที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
บวกกันเนี่ยอายุ๑๗๐แล้วค่ะ

เรื่องแบบนี้อยู่ที่ใจใช้ตัวเลขนะคะ
พาไปดูซีนหวานหน่อยนะคะ
คุณตาคุณยายถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ
น่ารักน่ารักของแบบนี้ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะคะ

รุ่นเนี่ยทั้งคู่ทั้งหล่อทั้งสวยเลยนะ

อาจจะมีเขินนิดนึงพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ตต้องไปเทรนให้คุณตาคุณยาย นี่ค่ะเอามวบเข้าไปที่แก้มแบบนี้นะคะ ได้ได้
คืออย่างนี้คุณผู้ชมคุณออยเนี่ยเป็นช่างภาพอิสระนะคะ
บอกว่าอยากสารฝันให้คุณตาคุณยายได้มีโอกาสถ่ายภาพพรีเวดดิ้งบ้าง
กลางทุ่งนาใกล้บ้านแบบนี้ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

ครองรักกันมายาวนานกว่าหกสิบห้าปีแต่ไม่เคยจัดงานแต่งงานไง
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามหรอกว่าเคยถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่านะฮะ

ทีนี้คุณออยบอกว่าอยากให้คุณตาคุณยายเนี่ยมีรูปเก็บไว้ดูว่า
คุณตาอายุ แปดสิบห้า คุณยายอายุ แปดสิบห้า
แต่คลองรักกันมาหกสิบห้าปีโอ้โหอิจฉา
สุดยอดครับ หวานเวอร์มากเลยนะคะแล้วครองรักกันยาวนานแล้วเห็นไหม
คุณตาก็ใส่สูตรหล่อแบบนี้นะคะ
ยังเกร็งยังเขินนิดหนึ่งนะคะ

ปรากฏว่าคุณไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
มาก เยอะมากนะคะและส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปอวยพรคุณตาคุณยายเห็นไหม ครับ
รักมากค่ะขอให้อยู่ครองคู่กันตราบนิรันดรนะคะ
สมัยก่อนไม่มีอะไรแบบนี้เนาะพอถึงเวลาตายายได้ถ่ายรูปไว้ดู
มันก็เป็นสิ่งที่ดีน่ารักอะ น่ารักจริงนะคะ